ทุกผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับมีเรื่องที่ต้องบอกว่า
เออไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเหมือนกันนะฮะ
มีเด็กชายคนหนึ่งอายุสองขวบ

แถวบ้านเนี่ยเขามีบ่อน้ำมีป่ารกร้างมีเล้าเป็ด
อยู่ดีวิ่งหายออกไปจากบ้านแม่ก็ตามหาไม่เจอ

ชาวบ้านบอกว่าเอางี้จุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง

ไปหากันตั้งหลายรอบเนี่ยอยู่ดีออกมาฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับตอนที่เด็กออกมานะฮะแล้วแม่เขาเจอ

ก็หาตั้งนานเป็นห่วงเนี่ยเจอลูกอุ้มมาบอกอุ้ยหายไปไหนมา
คุณเขียนมาสอนไม่ใช่แค่เรื่องเล้าเป็ดอะบ่อน้ำเนี่ยอันนี้น่ากลัวที่สุด
ใช่ไหมเด็กสองขวบตัวเท่านี้นะฮะ
เด็กชายวัยสองขวบหายไปฮะแม่เจอก็ร้องดีใจใหญ่นะครับ
คือร้องไปด้วยลักษณะแบบดีใจนะโล่งใจอะ
น้องปีโป้นะญาติญาติเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยกันก็โอ้โหเนี่ยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงครึ่งครับในพื้นที่สพเมืองชนบุรีนะฮะ
คือน้องเนี่ยเขาอยู่กับคุณแม่ในบ้านพักที่หมู่แปดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แม่บอกว่าลูกชายก็หายออกจากห้องไปนะครับก็ช่วยตามหากับญาติญาติหายังไงก็ไม่เจอนะครับ
แจ้งกู้ภัยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยหากันกับชาวบ้านก็หาไม่เจอ
แล้วดูฮะสภาพพื้นที่ ป่ารกร้างบ่อน้ำเล้าเป็ดเล้าไก่
อยู่ห่างจากตัวบ้านแค่สามเมตรเท่านั้นก็ไม่รู้ว่าลูกหายไปไหน
หาจนรอบเล้าเป็ดก็ไปหานะก็ไม่เจอ หากันชั่วโมงกว่านะครับ
แม่นี่โอ้โหร้องไห้แทบขาดใจแล้วตอนนั้นเหมือนกับจะสิ้นหวังแล้ว
ชาวบ้านก็แบบโอ้โหเริ่มถอดใจแล้วอะ ค่ะเป็นเราก็ใจหายไงเพราะโอ้โห ไม่ เจอสักทีอะ ค่ะ การ คือการถ้าไม่เจอต้องงมบ่อน้ำแล้วอะ นี่ฮะแล้วอยู่ดีๆก็มีชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะเป็นผู้ชายเขาก็ไปเอาธูปมาแล้วก็จุดธูป
ไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกให้ช่วยเปิดทางให้เจอเด็กหน่อย
ก็ตามความเชื่อเพราะแถวนี้มีป่า ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
นี่ฮะเห็นไหมเขาบอกเอางี้จุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางดีกว่า
จุดทูบเสร็จปุ๊บปากทูบแป๊บเดียวฮะเด็กเดินออกมาจากเล้าเป็ดครับ
ไม่ถึงสิบนาที เนี่ยแล้วแม่ก็เข้าไปอุ้มเนี่ยครับ
ไม่มันมีมันมีรอยรอง

เปิดหาได้ยังไงก็หาไม่เจอ อ๋อ เปิดทุกอันเลยนะ
ก็อยู่ใกล้เราเนี่ยนะ หากันไม่รู้กี่เที่ยวอยู่ในเนี้ย
ตอนหายนี่หายไปนานยัง ครึ่งชั่วโมง
อ๋อหาจะหาหลายคนแล้วไม่เจอ

ผีบังตาอะไรอย่างเงี้ยนะถึง

บอกเนี่ยเปิดหาดูหมดแล้ว
คือตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า

อาจจะมองไม่เห็นหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย

แม่ มันหาไม่เจอจริงนะ
ก็เชื่อว่าผีบังตาอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เอาเป็นว่าเด็กปลอดภัยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เพิ่งสองขวบนะฮะ
ยังไงก็ระวังกันหน่อยกันแล้วกันนะคะน้องหนูนะครับ